คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้

หนุ่มเมาขับรถย้อนสอน
รถชนกับอีกสองคัน
โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันนะครับ
เมาเปล่าน้องเมาเปล่า เมาเอ้า งามเลย เมาครับ ยอมรับ ผมผมไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว เพราะว่าเออเรียกกี่แสนผมก็ เหรอ ไม่แล้วคนอื่นเขาเดือดร้อนนะมันย้อนสอนมา

ก็ยอมรับแบบแมนแล้วฮะว่าเมาครับ
คุณกลายเป็นอุบัติเหตุนะฮะเหตุการณ์นี้เกิด

หน้าที่ตำรวจนะฮะสพเมืองตราดร้อยตำรวจโทนัทประ
พาจีนประชาร้อยเวรสพได้รับแจ้ง
มีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันที่บริเวณถนนสายสาม
หลักกิโลเมตรที่ สี่ถึงห้า ขาออกจากตัวเมืองตราด
ที่ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ

อาสาสมัครสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดนะครับ

บใบไม้จอจานแปดแปดศูนย์ศูนย์ตราด

ล้อขวาหลุดแล้วก็ผู้ขับขี่เป็นชาย

ตอนแรกไม่ยอมบอกชื่อเสียงเรียงนาม
อายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี
อยู่ในสภาพมืนเมาแบบนี้พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก

ประโยคนึงที่สำคัญคือเมาหรือเปล่า

ส่วนอีกสองคันที่รับความเสียหาย
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่รอเรือห้าห้าสามหกกรุงเทพนคร

ขับขี่เป็นผู้หญิงนะฮะก็คือนางสาวจันทราตรีวงศ์
เจ้าของสวนสมโพธิบ้านท้ายวังตำบลวังกระแจ

หมายเลขทะเบียนสศหหีบ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ กรุงเทพ
จอดอยู่ริมถนนนะฮะแล้วคนขับก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ตกอกตกใจครับคนขับคือนางสาวจงกลม่วงทิม
ศึกษานิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาตราดนะครับ
เราก็สอบถามท่านนี้ก่อนคือนางสาวจงกล
คุณจงกลบอกว่าเธอนั้นขับรถ
จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด
จะกลับบ้านครับมาตามถนนขาออกจากตัวเมืองตราด
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถกระบะอิซูซุ
ที่มีผู้ชายเมาขับขับมาด้วยความเร็ว
ขับย้อนสอนมาอีกต่างหากนะฮะแล้วก็มาพุ่งชน
เธอก็เลยหักพวงมาลัยหลบออกทางซ้าย
แล้วก็ไปจอดอยู่ข้างถนน
บอกรอดจากเหตุการณ์ที่รถกระบะพุ่งมาหาเธอนะครับ
แต่ว่าอีกคันไม่รอดฮะอีกคันเป็นรถมิซูบิชินะครับ
ซึ่งเจ้าของก็คือนางสาวจันทรา
ตกอกตกใจเล่าให้กับทีมข่าวฟังเหมือนกัน
บอกว่าขับรถตามหลังรถเก๋งฮอนด้า
สีบรอนทองของคุณจงกลมานะฮะขับมาชิดด้านขวา
และทีนี้ทีนี้นะฮะเห็นนางสาวจงกลขับช้า

แต่เป็นจังหวะที่นางสาวจงกลซึ่งขับอยู่คันหน้านี่แหละครับ

ตอนนั้นคุณจันทราบอกก็ไม่รู้ว่าหลบไปทำไม
หรือว่าเพราะเรากระพริบไฟใส่เธอก็เลยหลบ
ปรากฏว่าเมื่อนางสาวจงกลหลบรถไปทางซ้าย
เธอเห็นจะเลยฮะว่ารถกระบะคันที่ชายเมาเนี่ยขับ
ขับย้อนสอนมาด้วยความเร็ว
แล้วก็พุ่งเข้าชนเธอทันที

คันหน้าเขาเห็นแล้วว่ารถกระบะมันพุ่งมาก็หลบทันนะครับ
ส่วนคันที่สองของคุณจันทราหลบไม่ทันนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบสวน
คนขับรถกระบะอีซูซุที่เมานะฮะยอมรับกับเจ้าหน้าที่

แล้วผมเองก็รีบไปตลาดตำบลแสนตุ้ง
ผมก็ขับรถย้อนสอนเหมือนกัน
จนเป็นเหตุให้เกิดการชนกันแบบนี้
แต่ว่าก่อนจะนำไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์คุณ
ตอนที่ผู้ชายคนนี้กำลังให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่อยู่

ใช่ฮะโดนญาติของนางสาวจันทราซึ่งนางสาวจันทราขับรถมิซูบิชิปาเจโร่สีขาวแล้วก็รับเคราะห์ไปเพราะไอ้คันนี้มาพุ่งชน
เกือบจะเป็นอุบัติเหตุเกือบจะไม่มีชีวิตแล้วนะคุณนะ
ถ้าชนแรงกว่านี้นะฮะนี่โมโหครับ
ก็เลยมาตบหน้าเลยนะฮะตบจนหน้าหงายเลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องกันตัวญาติของนางสาวจันทราออกจากที่เกิดเหตุไว้ก่อน
แล้วก็คนขับรถยนต์นะฮะก็นี่แหละครับ
โวยวายกันใหญ่เลยเพราะว่าทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นคนที่เจอเคราะห์เนอะ
คือเขาไม่รู้เรื่องด้วยแล้วก็ต้องมาได้รับผลกระทบ
จากการที่เมาแล้วก็ฝ่าฝืนกฎจราจร

เจ้าหน้าที่ก็ต้องกันตัวไม่งั้นคนนี้ตาคนนี้โดนหนักแน่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตอนนี้นำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
สอบปากคำนะครับแล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นี่เจ็บตัวไปด้วยเลยเจอชกเลยนะฮะ